เสียดวงแข็งโดนยิงรถพลุนรอดตายปฏิหาร

รถไปโรงพยาบาลเองด้วยคือถามว่าถูกยิงไหม

เจ้าตัวก็โดนแต่ไม่จุดถูกจุดสำคัญ

ก็เลยรอดตายปฏิหารด้วยนะคะ

เห็นไหม มีรูกระสุนหลายรูคุณ
นี่ค่ะ ประมาณหกนัด
คนร้ายเนี่ยสาดกระสุนไปที่รถคันนี้หกนัดด้วยกัน
แล้วเจ้าตัวเนี่ยขับรถคันนี้ค่ะ
ขับต่อใจแข็งใจดีสู้เสือ
ขับต่อไปที่โรงพยาบาลไปหาหมอเอง
ฝืนขับมาถึงหน้าห้องฉุกเฉินเลยนะฮะ
ค่ะคนขับรถเบ้นคันนี้ชื่อว่าเสียพบ
ชื่อจริงก็คือตรีพบภูมิอายุห้าสิบห้าปีค่ะ
เป็นเจ้าของรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ปลายคางลำคอต้นแขนขวาขาขวา
เอาล่ะภาพรวมตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว

รอดปฏิหารเหมือนกันนะคุณนะ รอดปฏิหารนะคะ
เล่าให้เราฟังบอกว่าคือช่วงเช้าเมื่อวานเนี้ย
ขับรถไปที่ศาลจังหวัดธัญบุรี
ในคดีที่ตัวเองเป็นโจทยื่นฟ้องในคดีช่อโกง

ขับรถเบ้นคันเมื่อสักครู่เนี่ยคันนี้แหละค่ะ นะฮะ ครับ
มาตามถนนสายเอเชียกระทั่งมาถึงบริเวณจุดเกือกม้า
ในอำเภอบางปะอินแล้วจะเบี่ยงเข้าห้างบิ๊กซี
เพื่อไปหาอะไรทานจังหวะนั้นเนี่ย
รถของคนร้ายมาประกบด้านขวา
แล้วลดกระจกลงพร้อมกับชักปืนออกมา
หน่ำยิงใส่หลายนัดเลยนะคะ
แล้วเร่งเครื่อง แซงขึ้นไปเพื่อหลบ หนีครับ อะฮะ

พยายามประคองรถนะคะแล้วพาตัวเองมาที่โรงพยาบาลราชธานี

ส่วนเรื่องของการสังหารอะปมการสังหารเนี่ย
เสียพบบอกว่า คือน่าจะเป็นอันนี้อันนี้เขาบอกนะคะ
คือตัวเองเนี่ยทำธุรกิจรีสอร์ทร้านอาหารแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยว
มีมีหุ้นส่วนด้วยแล้วไปมีปัญหากับหุ้นส่วน
เพราะอะไรไปตรวจสอบพบว่า
ตลอดระยะกว่าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เงินศูนย์หายไปกว่าสามสิบล้านแล้วจนกลายเป็นว่า
เดี๋ยวฟังเสียพบเล่าหน่อยค่ะ
ตามที่ผมฟ้องผมก็ไปตรวจเงินในบัญชีตามที่ตำรวจออกหมายเรียกไปก็ก็ไปตรวจเงินก็เงินมันออกไปนะเงินบัญชีกลางอะนะ
แต่ตอนนี้คู่กรณีเขาก็ต่อสู้เรื่องเงินในบัญชีอยู่แหละเราก็ไปก้าวไก่เรื่องคดีมากไม่ได้
แต่เขาต่อสู้อยู่มันก็อยู่ที่ศาลว่าเขาตัดสินยังไงแต่แต่มันก็มีการฟ้องร้องกันอยู่คดีอะนะ
มันก็เลยเราคาดว่าปมมันน่าจะมาจากเรื่องพวกนี้
เสียภพคิดว่าปมการสังหารน่าจะมาจากกรณีที่ฟ้องร้องกับหุ้นส่วนนะคะ ค่ะนะคะ ครับเรื่อง ธุรกิจอะไรนะฮะ
ทีนี้คุณผู้ชมอันนี้เป็นจังหวะที่รถคนร้ายมาประกบด้านข้างด้านขวาของรถของเสียพบ
แล้วก็ลดกระจกมากระหน่ำยิง ใช่ฮะ
ทีนี้มามุมเรื่องของความเชื่อกันหน่อย
หกนัดถูกกระหน่ำยิงอะรอดตายราวกับปฏิหาร
นี่ค่ะโชว์พระอะไรให้เราดู
พระมเหสวน วัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ใส่พระองค์นี้มานาน หลายปีแล้วอธิษฐานก่อน
ทุกวันก่อนออกจากบ้านจะทำการอารัธนาขอพรกับพระองค์นี้

ทีนี้ภรรยาของเสียพบบอกว่าเฮ้ยมันมีเรื่องอีกมุมหนึ่ง
มุมของความเชื่อนอกจากพระองค์นี้แล้วเนี่ยนะ
คือภรรยาของเสียพบบอกว่าปกติลูกสาวอายุยี่สิบปีเนี่ย
เป็นคนมีสัมผัสพิเศษเห็นภาพเหมือนพ่อเนี่ยถูกยิง อธิษฐาน
แล้วสุดท้ายคุณพ่อก็ถูกยิงจริงค่ะ

พระองค์นี้คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีความตำรวจบอกว่า
ตอนนี้รถของคนร้ายเนี่ยคือเห็นไหมเมื่อสักครู่เห็นแหละ
แต่ยังไม่ทราบหมายเลขทะเบียนแบบชัดเจน
เบื้องต้นปมการสังหารตั้งไว้สองประเด็นค่ะ
คืออาจจะเป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้าอันนี้ตำรวจบอกนะครับ
คือเป็นเหตุการณ์ที่ทะเลาะกันบนท้องถนนทั่วไป
กับอีกเหตุการณ์หนึ่งเหตุการณ์ความขัดแย้งที่เสียพบบอกไป
ที่มีปัญหากับหุ้นส่วนนะคะ นั่นแหละ ครับ
แต่ว่าจุดที่กระสุนเข้าเหมือนจุดที่หมายสังหารเลย
ใช่คอเนี่ยคือโชคดีที่มันถาก
ไม่ถ้าดูที่รถนะคุณจุดนี้เห็นไหม
เข้าตรงนี้ หมายสังหารคนขับเลย่ นะใช่ใช
ถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องกันมาบนท้องถนนคุณ
คนเรามันยิงกันหกนัดเลยเหรอ โอ้ เนอะ อืมนะฮะ อะ
ก็เป็นคดีใหญ่ที่ตำรวจต้องสืบกันต่อครับ